ทีนี้พูดถึงเรื่องสภาพอากาศหน่อยนะคะ
ตลอดทั้งสัปดาห์นี้เขาบอกว่าช่วงเช้าเนี่ยยังมีหมอก

เตือนด้วยว่าภาคใต้ยังคงต้องรับมือกับฝน
ติดตามเรื่องนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวสนับสนุนโดย
ที่ผ่านมานะครับจะสังเกตว่าในช่วงเช้าๆในช่วงเย็นๆอากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวนะครับเนื่องจากความชื้นที่เข้ามาอยู่ในอากาศค่อนข้างเยอะแล้วก็ความชื้นเหล่านี้ไม่สามารถที่จะกระจายตัวออกไปได้ดีมากนักนะครับจึงทำ
ภาพรวมสภาพอากาศในบริเวณตอนกลาง
ค่อยร้อนขึ้นรวมไปถึงหมอกก็เยอะมากขึ้นด้วยนะครับ
ปัจจัยตัวสำคัญก็คืออากาศหนาวลมเย็นจากตอนบนของประเทศจีน
แผลลงมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ

แต่ว่ายังคงปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนืออีสานอยู่
ดังนั้นเหนืออีสานในช่วงเช้าอากาศยังคงเย็นสบายอยู่นะครับ

หลังจากนี้อากาศเย็นก็จะค่อยถอยร่นไปเรื่อย
คาดการณ์ว่าจะค่อยกลับมาเย็นอีกครั้งหนึ่ง

ดังนั้นในช่วงนี้เองความชื้นต่างก็จะเข้ามาสะสม
โดยเฉพาะจุดที่อยู่บริเวณอ่าวไทยตรงนี้นะครับ
สังเกตว่ามีกลุ่มความชื้นเข้ามาปกคลุมค่อนข้างเยอะ
แล้วก็ใครที่จะเดินทางตามจุดต่างที่อยู่ตามซอกเขาตามหน้าผา
ตามพื้นที่ป่าต่างคงต้องระวัง
เพราะว่าบริเวณดังกล่าวมีความชื้นสะสมในตอนเช้า
และมีโอกาสกลายเป็นหมอกที่มีความหนา
ซึ่งเป็นอันตรายต่อการใช้รถใช้ถนนได้นะครับ
ส่วนตอนกลางวันแดดก็ค่อนข้างแรงเป็นพิเศษนะครับ
เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าหนาวนะครับ
บางจุดบางพื้นที่ท้องฟ้าอาจจะโปร่งนะครับ
ส่วนในบริเวณตอนล่างนะครับ
ก่อนหน้านี้อากาศเย็นดันฝนลงไปอยู่ข้างล่างของมาเลเซียขณะนี้

ดังนั้นในช่วงนี้ฝั่งอ่าวไทยก็จะเริ่มมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ
รวมไปถึงคลื่นลมก็มีความแรงมากยิ่งขึ้นด้วย

ก็ตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ